ที่นี่พิศนุโลกนะครับ

เขาบอกว่าธรรมชาติที่นี่จะสมบูรณ์สวยงาม

เขาบอกว่าพืชพันธุ์ป่าต่างเนี่ยนะตอนนี้นะ

น้ำตกที่นี่เนี่ยนะเป็นชั้นแบบนี้ครับ

ให้นักท่องเที่ยวเนี่ยได้เดินป่าศึกษาธรรมชาติ
และยังสามารถนอนกลางเต็นท์
ประกอบอาหารได้อย่างสะดวกอีกด้วย
และช่วงหน้าฝนเนี่ยก็จะมีผีเสื้อแบบเนี้ย โอ้โหโบยบินโบยบินโบยบิน เชื่อไหมมันบินมาเกาะที่มือเลยนะ บินมาเกาะที่มือของนักท่องเที่ยวและเจ้าหน้าที่เลยนะครับแต่ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยบริเวณตรงนี้เจ้าหน้าที่เจ้าหน้าที่ป่าไม้เขาจะคอยดูแลอย่างใกล้ชิด ไฮไลท์นะต้องไป ให้ได้น้ำตกห้วยบงและน้ำอืม อุ๊ยสวยจัง เหรอ ค่ะ ตกภูแม้ว ซึ่งเป็นจุดท่องเที่ยวแห่งใหม่แล้วก็ตรงเนี้ยอืม
เป็นน้ำมาจากต้นน้ำคลองชมพูที่ไหลผ่านโขดหินเป็นชั้นแล้วก็มีแอ่งน้ำ
สวยงามให้ได้ชมด้วยตรงเนี้ย
เข้าแล้วฟิ่งไก่ย่างไก่กันแถวนี้
ต้องเข้าแล้ว ปิ้งไก่ย่างไก่กันแถวนี้ สักพัก สัก พักทำอะไรเข้าป่าย่างไก่ สักพัก
ระเบิดภูเขา เออเผากระท่อม
อันนี้สไลเดอร์ลงมา
นี่พี่แม็กซ์พี่แม็กซ์นักข่าวพิโลก
โอ้โหคนนี้รู้จักดี
อะอย่างนี้คุณผู้ชมเดินทางกันต่อนะครับ
เขาบอกว่าการเริ่มการเดินทางเนี่ยมันจะเริ่มต้นจากที่หน่วยพิทักษ์ทุ่งแสลงหลวงที่ห้า
แล้วเดินเท้าไปตามคลองชมพูไปจนถึงลานหินลาด
ตลอดระยะทางก็จะเป็นภาพที่สวยงามแบบนี้คุณผู้ชมฮะ

มีโอกาสลองไปกันดูพิศนุโลกบ้านผมนะครับ
คุณผู้ชมครับอุทยานแห่งชาติทุ่งแสลงหลวง
พิศนุโลกบ้านคุณชนะซึ่งคุณชนะยังไม่เคยไปนะคะ